ก็มีการนัดชุมนุมกันทั้งกลุ่มที่ต้องการเรียกร้องข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มรัษฎรที่บอกเอาไว้นะครับ

คือแต่ละกลุ่มเขาก็จะนัดหมายกันทางผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรัศดรหกสามหรือว่ากลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปสนะครับ
อย่างเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการชุมนุมวันนี้นะครับของกลุ่มรัศดรนะครับ
โพสต์นัดหมายให้มารวมตัวกันที่อนุโสรีประชาธิปไตยถนนรัชดำเนินในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ

ล่าสุดณขณะนี้ก็เป็นอย่างอีกจอภาพหนึ่งที่ท่านเห็นที่หน้าจอเนี่ยนะฮะ

วันนี้เขาก็ใช้ข้อความนัดมาเพื่อร่วมเดินขบวนอย่างยิ่งใหญ่
แล้วก็ติดแฮชแท็กเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูป

เฟซบุ๊กแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็โพสต์เอาไว้เมื่อช่วงห้าชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
ให้ผู้ชุมนุมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
พกยาประจำตัวนะครับ
แล้วออกมาแสดงพลังในพื้นที่จริง
พร้อมกับย้ำเรื่องแนวทางความปลอดภัยสำหรับผู้ชุมนุม
ให้ฟังการสื่อสารในพื้นที่ชุมนุมผ่านรถซาเล้งสีแดงที่ติดลำโพงจะมีตลอดแนวขบวน
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปสนะครับ
ตั้งแต่วันที่หกพฤศจิกายนนะครับ
นัดให้มวลชนมาเฝ้าสังเกตการเฝ้าระวังการจาบจ้วงก้าวล่วงสถาบันของกลุ่มที่นัดชุมนุมในวันนี้

แต่ว่าเจอกันอีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งตรงข้ามกับทางกลุ่มของกลุ่มราศดร ค่ะ
ทางกลุ่มราษฎรเนี่ยนัด สิบหกนาฬิกาแต่ว่ากลุ่มนี้นัดเจอกันตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาแล้วก็แยกย้ายกันไปก่อนนะครับก่อนที่ผู้ชุมนุมราษฎรเขาจะเคลื่อนขบวนนะครับขณะที่วันนี้นะครับ บินบรรลือฤทธิ์ ดารานักแสดงชื่อดังนะครับ ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับระบุว่า พวกเราจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งชีพของเรา แล้วก็ให้ร่วมกันส่งกำลังใจ
นะครับ โดยยืนยันว่าประเทศไทยต้องมีสามสถาบันหลักก็คือชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ชวนคนไทยให้โพสต์ข้อความ
ส่งกำลังใจถึงในหลวงรัชกาลที่สิบผ่านการติดแฮชแท็ก
แฮชแท็กประชาสารนะฮะ บอกว่าให้ติดแฮชแท็กนี้นะครับ
ในวันนี้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาโดยพร้อมเพลียงกัน
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มเครือข่ายประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
ทางเลขาธิการของกลุ่มนี้นะคะในกริจเยี่ยมเมธากร
บอกว่าพรุ่งนี้ค่ะเก้าพฤศจิกายนเวลาเก้านาฬิกา
สมาชิกเครือข่ายนัดรวมตัวกันที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
เพื่อยื่นจดหมายเปิดผนึกให้กับนายกรัฐมนตรี
จากนั้นก็จะเดินไปหน้ากองทัพบกเพื่อยื่นจดหมายเปิดผนึก
ถึงผู้บัญชาการทหารบกเพื่อเรียกร้องให้มีการรัฐประหาร

การส่งแถลงการถึงรัฐบาลและฝ่ายความมั่นคง
กองทัพก็เพื่อเสนอทางออกให้กับประเทศไทย
โดยไม่เกี่ยวกับคณะกรรมการสมณชันและนักการเมือง
เพราะอันนั้นเป็นเรื่องของประธานรัฐสภา
ซึ่งประชาชนจะมีการเสนอแนวทางให้รัฐบาล
ฝ่ายความมั่นคงต้องเป็นสถาบันของประชาชนที่มีความยั่งยืนตลอดไป
เพื่อช่วยชาติช่วยรัฐบาลและราชการ
ป้อนข้อมูลประวัติศาสตร์ชาติไทยให้ถูกต้อง
เพราะปัจจุบันนี้มีกลุ่มคนเข้าไปบิดเบือน
ดังนั้นจึงเน้นให้ความรู้เน้นหลักสูตรศาสตร์พระราชา
อันนี้คือเนื้อหาของทางเครือข่ายประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
กลุ่มนี้จะไปยื่นหนังสือพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า

ยื่นถึงพบทบให้เรียกร้องให้รัฐประหารชัดดาวประเทศเลย